ไปดูเรื่องในครอบครัวของคนดังครับหลังจากลูกของคุณเสกโลโซ
ไปร้องศาลเยาวชนบอกว่าให้คุ้มครองนะครับเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยจากคุณการใช่
ซึ่งเป็นแม่ของพวกเขาปรากฏว่าตลอดทั้งวันไม่มีความเคลื่อนไหว
แต่มีคนนี้ออกมาเตือนคนนี้คือลีน่าจัง
มา ลีน่าจังจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัว ของคุณเสกโลโซ มาพูดในฐานะคนเป็นแม่ครับ เออทำไมอะฮะ ครับ
ศิลปินเนี่ย ต้องรักและกตัญญู ต่อพ่อแม่

ถ้าเธอคิดว่าการป่วยจริง เธอเธอเป็นลูกเธอโตแล้วนะ
เธอควรจะเข้าไปดูแลแม่เธอพาแม่เธอไปหามา หาหมอทำถามทุกสุข
ไม่ใช่ไปเอาเข้าศาลขึ้นศาล
คือทำไม่ถูกต้องฉันฉันเตือนเธอเลยนะเสือไม่ถูกต้อง
ฉันไม่รู้ว่าใครแนะนำเธอนะ
เธอรีบไปถอนคำร้องเลย แล้วก็เข้าไปกราบขอขมาแม่เธอเลย
นักสืบไปกราบขอขมาแม่เถอะ
เข้าไปโอบกอดแม่เธอว่าลูกผิดไปแล้ว
และฉันไม่เห็นด้วยกับการเลยที่จะทวงเงินคืนสามสิบล้าน การทวงคืน
ทวงคืนรายการถ้าดูแม่ลีน่าอยู่นะแม่ให้กำลังใจหนูนะการ
ฉันเห็นด้วยกับการปฏิวัติใหม่ทวงคืนให้หมด
ให้มันสองคนไปทำมาหาแดกเองไม่ต้องสนใจใยดีมัน
โอ้โหวันนี้มาในอีกบทบาท พลิก บทบาท อ้อ ไม่มีโวกเวกโวยวายเออสุขุมลุ่มลึก
นี่ฮะคุณลีน่าจังออกมาอัดคลิปนะฮะหลังจากทราบว่าน้องเสือเศรษฐการ
และน้องสาวก็คือคุณกวางกรวีพร้อมกับดรีมเนี่ยนะฮะ
ไปขอสารเยาวชนท่านเพื่อขอให้คุ้มครองจากคุณการ เพราะรู้สึกว่าไม่ได้รับความปลอดภัย
โดยคุณลีน่าจังเตือนสติเสือนะฮะว่าไม่รู้ว่าใครแนะนำเสือนะ
แต่สิ่งที่เสือทำมันไม่ถูกต้อง แม่น่ะรักลูกทำให้ลูกได้ทุกอย่าง
พยายามทำทุกอย่างให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง
สิ่งที่แม่ทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และยังบอกอี กว่าศิลปินเนี่ยต้องการ
ให้เสือรีบไปถอนคำร้องแล้วนัดสื่อมวลชนไปขอขมาแม่ซะ
นอกจากนี้ยังฝากบอกคุณการว่าให้กำลังใจคุณการในฐานะคนเป็นแม่
รักลูกต้องรักให้ถูกทางอย่าประเคนให้ทุกอย่างนะฮะ
และเห็นด้วยกับคุณการให้ทวงคืนทุกบาททุกสตางค์ที่โดนโกงไป
แล้วให้ทั้งเสือและน้องดรีมแฟนสาวไปลองทำมาหากินกันเองนะฮะ
พยายามทั้งวัน โทรไปคุณการไม่รับ ได้ไหม
ไลน์ไปอ่าน แต่คุณการไม่ตอบแต่ไม่ ค่ะ
คือปกติแล้วคุณการเนี่ยจะสนิทกับพี่แจ๊กกะรีนมาก
ปกตินี่อ่านตลอดตอบตลอดโทรศัพท์ไปกี่ครั้ง

ส่วนคุณเสกอะ ยังนิ่งไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ฮะ อ่า เป็นไงค่ะ
ขยับมารู้จักอีกคนนึงฮะชื่อว่าน้องพอใจน้องพอ